เสื้อให้แม่ตัวหนึ่งหกร้อยแม่ไม่เอาหรอก
แม่สงสารสงสารน้ำพักน้ำแรง
ได้วันตอนนั้นผมจำได้เลย
ที่ผมรับเงินมาเป็นรายวันเขาให้

เขาหนีไปที่ขามให้อย่าพี่ที่
อุ้ยนี่เราเรามีนี่เรามีกล้อง